ใครละมือบอลเอากำไรไปสวมตัวงู อ่า
แล้วเขาคาดการณ์กันว่าตัวนี้เจ้าตัวนี้ถูกสวมกำไรแบบนี้เป็นเดือนแล้ว
และกินอะไรไม่ได้ค่ะเพราะตอนนี้มันถูกกำไรรัดตัวค่ะ
เพราะมันเกี่ยวหญ้าไง มันดึงออกมาจากกอหญ้าไง ครับ

ดูดิผิวมันเป็นถลอกเป็นแผลแล้ว

ลูกศิษย์วัดป่ายุบในซอยบ่อนไก่อำเภอสัตหีบชนบุรีไป
เจอค่ะไปเจอที่ท้ายวัดช่วยกันจับเอาไว้แล้วก็แจ้งกู้ภัยสว่างรอด
จนธรรมสถานสัตหีบให้เข้ามาช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะถูกรัด

น่าจะกินอะไรไม่ได้มาเป็นเดือน
เพราะสภาพซูบผอม

นายจักรพันธ์ขุมทองอายุสี่สิบแปดปี

ปกติงูเขาจะไม่ค่อยมาให้คนเห็นนะเขาจะกลัวนะคะ
แต่เจ้างูตัวนี้พยายามเลื้อยมาให้เขาเห็น

ช้ามากเหมือนไม่กลัวคนเลยอ้าวกู้ภัยต้องเข้ามาช่วยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ ซึ่งก็มีแต่กันไกลนะคะ
เอาพยายามตัดกำไรกำไรหักค่ะ พบว่างูถูกรัดจนเป็นแผลที่เกล็ดด้านหลัง
และรอยลึกที่ท้องเอามาวัดเอาช่วยแล้วก็ต้องเอามาวัดขนาดนะเนาะ
ช่วยแล้วเอามาวัดขนาดความยาวได้สามเมตรเจ้างูตัวนี้แล้วก็ต้องเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ขออนุญาตใช้คำว่าเอาใจช่วยนะเพราะว่าก็ไม่ได้พาไปหาหมออะไรนะ
ให้เขาหายตามธรรมชาติแล้วกัน ใช่ครับใช่ครับคุณผู้ชมครับช่วงที่